ดูเรื่องของการเมืองกันหน่อยนะคะหลายคนก็ยังติดตามอยู่ว่าตกลงโผคอรมอเศรษฐาหนึ่งนิ่งแล้วหรือยัง
รายชื่อเปลี่ยนอีกไหมเพราะวันนี้คุณเศรษฐาเข้าที่ทำการพักเพื่อไทยด้วย
จริงแล้วต้องบอกว่าก็ยังมีการแสดงความยินดีจากผู้นำหลายชาติอย่างต่อเนื่องนะคะ
จากการได้ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของไทยของคุณเศรษฐาเนี่ย
วันนี้มีคุณหานจื้อเฉียงเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยและคณะ
มาร่วมแสดงความยินดีกับนายเศรษฐาถึงที่ทำการพักเพื่อไทยเลยนะคะ
ก่อนหน้านี้ก็มีผู้นำจากหลายชาติส่งสารมาแสดงความยินดี
แล้วก็มีนายอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซียที่โพสต์คลิปวิดีโอ
ขณะที่กำลังโทรศัพท์แสดงความยินดีกับนายเศรษฐา
ลงใน เฟซบุ๊ก อันวา Official ด้วยค่ะ
ตอนนี้อาเซียมั่นซึ่งจะมีไม่มีช่วงตอนนี้
เพราะมีคอบคุณสมมติที่ขอบคุณนะ
ยังไม่มีทางเดิมที่สำรวจที่ยินดี
นะฮะผู้นำจากทาง มาเลเซีย

พูดถึงคุณเศรษฐาเนี่ยขอดูภาพตอนที่ท่านนายกเดินขึ้นพักที่ลงจากรถเมื่อสักครู่ก่อนได้ไหม
ภาพตอนต้น ที่เดินเข้าที่ทำการพักวันนี้
คือคนชื่นชมคุณเศรษฐาว่าไหว้สวยมากนะ

จะหยุดจะหยุดแล้วไหว้ตั้งแต่วันที่ไปพบพลเอกประยุทธ์ที่ทำเนียบเพื่อขอแนะนำในการทำงาน
นี่นะฮะ